ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะโอ้โหนี่ต้องเคลียร์แหละ
แต่เวลาที่บุกมาแล้วจะเคลียร์ใจมันไม่เห็นจะเคยเคลียร์ได้สักทีนึงเลย
เหตุการณ์นี้ค่ะหนุ่มโรงงานเนี่ยนะเอาปืนมาจะเคลียร์ใจกับคู่กรณีเพราะอะไรอะ
ก็อีกฝ่ายนึงประกาศมาประกาศมาว่าจะจีบแฟนผมอะ
ถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วโอ้โหชุนละมุนชุนละเกสิคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงงานค่ะในพื้นที่หมู่บ้านดงกลางที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งตำรวจสภพระยืนเนี่ยนะไปตรวจสอบนี่มีคนถูกยิงเสียชีวิตเลยนะเนี่ย
นายชัชวานผ่านบุตรอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะเป็นนุ่มโรงงานแล้วก็มีแผล
โดนยิงเข้ากลางหน้าอกสองนัดคุณผู้ชมเสียชีวิตเลยนะคะ
คนที่ยิงเนี่ยคือนายสมรักคำนวณศรีอายุยี่สิบเจ็ดปี
แล้วหลังจากก่อเหตุเนี่ยก็มอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพพระยืน
แล้วก็มีแฟนสาว พาเข้ามอบตัวนะคะ ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัว
นายสมรักเนี่ยไปสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหากับนายสมรัก
ความผิดก็คือโดนเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาคุมตัวไปฝากขังค่ะ
นักข่าวเนี่ยก็เลยต้องถามแฟนสาวของนายสมรัก
เสื้อขาวที่ยืนหันหลังอยู่เนี่ยนะคะ บอกว่าเอ่อฝ่ายหญิงอะ
บอกว่าตัวเธอกับนายสมรักเนี่ยทำงานที่เดียวกัน
แต่ว่าทำงานกันคนละกะคนเวลาคนนึงทำเช้าคนนึงทำดึกนี่แหละค่ะ
เมื่อคืนนี้ช่วงพักงานสมรักเนี่ยออกมาที่อาคารในโรงงาน
แล้วก็กำลังนั่งอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เห็นชัชวาน
ชัชวานมากับเพื่อนอีกคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วจู่ก็มาต่อย
มาต่อยสมรักแบบสมรักไม่ได้ทันตั้งตัวหลังจากนั้นก็ชุนละมุนอุตลุดเลยค่ะ
ทีนี้ฝั่งสมรักเนี่ยสมรักตัวเล็กกว่าถูกชัชวานคร่อม
แล้วชัชวานล้วงปืนมานะล้วงปืนมาจากกระเป๋าปั้ง อืม
ปั้งแรกน่ะยังไม่โดนใครสมรักก็ออกแรงยื้อแย่งปืน
แล้วก็ยิงใส่ชัชวานปั้งปั้ง สุดท้ายชัชวานเสียชีวิตค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยสมรักก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
โยนปืนทิ้งข้างทางปรึกษากับครอบครัวไงแล้วท้ายที่สุดก็เลยตัดสินใจมามอบตัว
ฟังแฟนสาวของสมรักค่ะ
ก็ตีตีตีแต่มันก็มีบาดแผลมีอะไรก็ฟัดกันตั้งนานฟัดกัน แล้วแกไม่รู้ว่ามีอาวุธมาด้วย พอดีพี่เขากระชากออกมา มันลั่นเลย มันลั่นแต่ไม่โดนของไม่โดนของเรา แล้วได้จังหวะนั้นอะปืนทั้งตี
นี่แหละค่ะทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยนะก็เลยเดินทางไปที่บ้านโนนงิ้ว
ที่ตำบลท่าสาราอำเภอมันจาคีรีของขอนแก่น
บ้านนี้เป็นบ้านของชัชวานชัชวานคือคนตายนะคะครับ
ก็มีการตั้งตั้งศพอยู่ที่บ้านคืนแรกแล้วก็เจอแม่ของชัชวานด้วยแม่คนตาย
แม่บอกแบบนี้ลูกแม่เป็นคนอารมณ์ดีจริงลูกแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยหาเรื่องใครหรอก
ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่กับแฟนสาวทีนี้แม่รู้มาว่าลูกแม่น่ะกับแฟนน่ะทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะแม่ก็หนุ่มโรงงานเดียวกันน่ะมาชอบ
ทีนี้ลูกแม่ก็เลยไม่พอใจสิเพราะว่าฝ่ายที่มาชอบอะนะก็คือสมรักนั่นแหละ
เขาบอกว่า ประกาศว่ายังไงก็จะแย่งไปครองให้ได้
อุ้ยแล้วทีนี้พอรู้ว่าทำงานที่เดียวกันด้วยไปเจอไง
พอไปเจอกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบนี้
ชกต่อยกันชุลมุนก่อนยิงปั้งหนึ่งก่อนไม่โดนใคร
หลังจากนั้นอีกฝ่ายหนึ่งหยิบปืนมาแล้วยิงใส่ก็เลยทำให้ชัชวานเสียชีวิต
แล้วแม่บอกนะว่าปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
เพราะว่าตอนแรกบอกว่าชัชวานมาถึงแล้วหยิบปืนมายิงสมรักใช่ไหม
แม่บอกว่าปืนนั้นน่ะแม่ไม่เคยเห็นนะ
ไม่ใช่ปืนของลูกแม่ไม่ใช่ปืนของชัชวานลูกแม่หรอก
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยตำรวจก็นำตัวมือปืนมาเนี่ยนะคะ
มาฝากขังต่อสารพนักงานสอบสวนสพพระยืน
จะลงพื้นที่หาปืนเพราะว่าปืนนั้นที่บอกว่าอะไรนะ

ขี่มอเตอร์ไซค์กลับโยนปืนทิ้งข้างทาง

คุณผู้ชมเดี๋ยวตำรวจต้องตามหาอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุต่อนะคะ